ใครจะไปคิดว่าเรื่องกล้วยกลายเป็นไม่กล้วยซะแล้ว

สำหรับคุณเกรทวรินทรที่อัพภาพกล้วย
แต่จะเป็นกล้วยแบบไหนจะใหญ่จะเล็กขนาดไหน

ถือว่าเป็นแก๊งที่รวมตัวกันแล้วดูจะเกิดเรื่องเฮฮาทุกครั้งนะคะสำหรับหนุ่มๆนักแสดงค่ะ
มีทั้งเกรทวรินทรบอยปกรณ์หลุยสก๊อตเต้ยพงศกรและท็อปจรน
อันนี้คุณสังเกตกล้วยดูไซส์ดูขนาดดูสีกันเอาเอง
อันบนเนี่ยของคุณท็อปอันต่อมาคือของคุณหลุยอันนี้ก็ใหญ่หน่อยนะ
กล้วยลูกนี้น่ากินเจียวเอาสีตามสีผิวหรือเปล่า อาจจะเป็นกล้วยช้ำแล้ว ของคุณเกรซ ทำไมเป็นสีนี้ ทำไม
ของคุณบอยของคุณเต้ยโดนกัดไปแล้วด้วยหนึ่งคำ
แต่ของเฮียบอยเนี่ยเล็กกระจิ๋วที่สุดเลยนะคะ
อันนี้ไม่รู้เหมือนกันว่าบอกอะไรเป็นในนะฮะ
ฉันว่าเขาเล่นกันหรือเปล่า เอองานนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะ
หลายคนคิดไปไกลนะคะว่าจะโฆษณาอะไรหรือเปล่า

ถ้าเกิดว่าใครเป็นคนเขียนชื่อได้ก่อนชนะเอาอย่างนี้
เลือกกล้วยก่อน เออของต้องบอกของคุณเต้ยใหญ่
ใช่ค่ะต้องบอกก่อนคุณผู้ชมอย่างนี้เวลาออกกองละครกองภาพยนตร์กองโฆษณาต่าง
ไม่ว่าจะเป็นน้ำอาหารเครื่องดื่มอะไรเนี่ยต้องเขียนชื่อเอาไว้
เพราะไม่งั้นเดี๋ยวจะหลงกันว่าของใครเป็นของใครนั่นเองนะคะ

คือดิฉันคิดว่าจะพยายามแบบขายของว่าของใคร

กล้ามใครล่ำกว่าประมาณนี้
เจ้าตัวบอกว่า ไม่โกรธนะที่เพื่อนเลือกชิ้นสีดำให้ของตัวเอง

มองเป็นว่าเรื่องขำก็แล้วกันค่ะ
เอาเดี๋ยวไปฟังเกรสซิกล้วยดำจริงหรือเปล่า
กองจะมีผลไม้ให้ทานอะไรอย่างนี้อยู่แล้ว
แต่ว่าไอ้เขียนชื่อเขาเขียนกันไว้นานแล้ว
แต่แบบไม่มีใครสัปดนเล่นฮะ
เฮ้ยบ้าผมสำหรับผมถือว่าชมด้วยนะ

คือจริงๆพี่หลุยเขาก็เล่นเป็นปกติอะไรอย่างนี้
ใครไปเล่นต่อเต้ยก็ไปเล่นต่อ
และอีบอยมันก็ ทนไม่ได้
ก็ต้องเล่นบ้างตามสไตล์ของเขาอะไรอย่างนี้

แล้วแต่แล้วแต่ว่าใครจะคิดไปถึงขั้นไหนอะไรอย่างนี้

ชอบจังเลยอะกล้วย ชอบกล้วยสีดำเหรอ เออกล้วย character นะคะชัดเจนคือคนอื่นเนี่ยคุณเกรซ
ชื่อนะแต่พอเป็นคุณบอยเนี่ยเรียกอีบอย มีคำนำหน้า เป็น
เพื่อนสนิท นอกจากนี้ค่ะเกรทก็ยัง
เผยถึงเรื่องสาวที่หลายคนอยากรู้ด้วยไม่ว่าจะเป็นความสัม
กับนางเอกสาวพรีมระนิดาอายกมลเนธ
รวมไปถึงคนนี้ดิฉันว่าไม่น่าเข้าข่ายเลย

ปี้นี่อองตวนนะของตัวเองแล้ว
กันทั้งวี่ทั้งวันนะในคลิปนะ
เจ้าตัวก็รับว่าแต่ละคนเป็นพี่เป็นน้องร่วมงานกันทั้งนั้น
พร้อมย้ำด้วยว่าสถานะตอนนี้โสดไร้คนรู้ใจค่ะ

ก็เลยทักทายอะไรอย่างนี้
แค่นั้นครับไม่ได้จีบน้องอะไรอย่างนี้

อันนี้เป็นน้องรักมากคนหนึ่ง
ผมยัง โสดและสดมากอยู่เหมือนเดิม
ชิปปี้เป็นเด็กผู้หญิงที่น่ารักมาก
ได้ศึกษาพฤติกรรมน้องแล้วน่ารักจริงๆ
พี่น้องกันพี่น้องกันไม่ได้อะไร ไม่มีครับ เดี๋ยวครั้งหน้ารบกวนคุณเกรซช่วยขยายความด้วยนะคะว่าโสดและสดมากสดมากนั่นคืออะไร
นั่นดิอยากรู้เหมือนกัน เดี๋ยวลองเล่นบ้างดีกว่าว่าเขียนชื่อกล้วยแต่ว่าผู้หญิงก็ไม่ตลกเห็นไหม ดิฉันไม่เล่นด้วยนะคุณดิฉันไม่ชอบทาน